คุณผู้ชมครับมีรายงานเหตุไฟไหม้เข้ามาครับ
โดยรายงานแจ้งว่าเกิดไฟไหม้นะครับที่บ้านเรือนของประชาชน
เมื่อเวลาประมาณสิบห้านาฬิกายี่สิบนาที

นี่คือบริเวณหลังวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร
ถนนมหาจักรเขตสัมพันธวงศ์ครับ
เจ้าหน้าที่จากสถานีดับเพลิงแล้วก็กู้ภัยสวนมะลินะครับ
กำลังไปที่เกิดเหตุในตอนนั้นนะฮะ

ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นนะครับ
แต่ไฟมันหนักมันแรงอยู่ที่บริเวณชั้นสอง
เจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำดับไฟกันใหญ่เลยนะฮะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเอาซอยก็ไม่ใหญ่ซะด้วยนะ
ล่าสุดครับไฟสงบนะครับ
ส่วนรายละเอียดของเหตุการณ์ในตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ

เพิ่งเกิดเมื่อช่วงบ่ายสามนี้เองนะคะอีกหนึ่ง